คุณผู้ชมฮะเรามาช่วยกันไม่ประมาทกาดไม่ตกกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าเราติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า
นี่ก็มีรายงานอัปเดตเพิ่มมาเรื่อย
เราพยายามจะรวบรวมข้อมูลอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบ
อย่างนี้นครปฐมป่วยโควิดเพิ่ม สิบสี่ ราย
เศร้าชายหกสิบแปดดับหลังตรวจไม่พบเชื้อสามครั้งเลยนะฮะ
สาวทำงานผับทองหล่อกลับยะโสธรฉลองวันเกิดหลานก่อนเจอโควิด
คือหลายจังหวัดทางจังหวัดเขาก็มีการพยายามรวบรวมแล้วก็ตรวจสอบอยู่
ว่าใครติดโควิดในพื้นที่จังหวัดบ้างนะครับ
ทีนี้เรามาดูคลัสเตอร์ใหญ่ก็คือคลัสเตอร์ที่เราจับตามอง
นั่นก็คือคลัสเตอร์สถานบันเทิง
ตอนนี้นะครับคลัสเตอร์สถานบันเทิงแพร่เชื้อโควิดไปแล้ว สามสิบสอง จังหวัด
จำนวนหกร้อยสี่รายแล้วนะฮะ
เฉพาะย่านทองหล่อมีผู้ติดเชื้อไปแล้วรวม สองร้อยสี่สิบแปด ราย
ทีนี้ครับก็ต้องเข้มงวดในเรื่องนี้นะฮะ
คือเมื่อวานนี้นะครับมีประชาชนเขามารอตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้ากันตั้งแต่เช้ามืดเลยนะฮะ
โดยเจ้าหน้าที่ได้จอดรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัยพระราชทาน สาม คันนะครับที่อารีนาเทนทองหล่อซอยสิบ
หัวแถวถึงหางแถวนะคุณนะก็อยู่ในลานจอดรถยาวกว่าสามร้อยเมตรนะครับ
โดยการตรวจกำหนดไว้สามวันก็คือวันที่เก้าถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายน
ตรวจได้วันละพันคิวนะครับเปิดรับคิวตั้งแต่หกโมงเช้า
แล้วก็เริ่มตรวจกันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมง
แบ่งเป็นรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายรอบละห้าร้อยคนเพื่อไม่ให้แออัดเกินไปนะครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้เกิดการเว้นระยะห่างกันด้วย
ที่ต้องพุ่งเป้าไปจุดนี้เพราะว่าถือว่าเป็นพื้นที่จุดเสี่ยงไงคุณนะ
พื้นที่ย่านทองหล่อดังนั้นก็เลยมีรถพระราชทานไปตรวจเชื้อให้กับประชาชน
เพราะตอนนี้ประชาชนก็บอกว่าโอ้โหถ้าไปตรวจกับโรงพยาบาลเอกชน

ส่วนกรณีโรงพยาบาลเอกชนหลายแห่งนะครับก็ประกาศงดการตรวจโควิด สิบเก้า
โดยมีเหตุผลต่างนานาซึ่งตอนแรกข่าวออกมาบอกว่า
น้ำยาตรวจเชื้อมีไม่เพียงพอนะครับแต่เรื่องนี้เอง
ทางนายยกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็ประชุมร่วมกับทางด้านของสาธารณสุขนะครับออกมาเปิดเผยบอกว่าโรงพยาบาลเอกชนเมื่อตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า พบผู้ติดเชื้อก็ต้องรับเข้ารักษาแต่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นทำให้
ไม่เพียงพอนะครับคือสรุปง่ายคือเขาบอกว่า
น้ำยาตรวจเชื้อมีเพียงพอแต่ถ้าโรงพยาบาลเอกชน
รับตรวจเชื้อให้ประชาชนแล้วเกิดประชาชนติดเชื้อโควิด สิบเก้า เยอะ
สมมุติมาตรวจที่โรงพยาบาลร้อยคนติดสักห้าสิบคน
สมมุตินะต้องรับการรักษาที่โรงพยาบาลถึงห้าสิบคน
ทีนี้เตียงของโรงพยาบาลนั้นไม่พอจะทำอย่างไร
ระบบการส่งต่อของเราจะเป็นอย่างไรหรือว่าจะส่งไปที่เพื่อนโรงพยาบาลเอกชนด้วยกัน
หรือว่าจะส่งไปที่โรงพยาบาลรัฐหรือว่าจะส่งไปโรงพยาบาลสนาม
ตรงนี้มันติดปัญหาแค่นี้แต่เรื่องของน้ำยาในการตรวจเชื้อเนี่ย
ยืนยันว่ามีเพียงพอ ใช่คือเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถไปตรวจที่โรงพยาบาลได้
เพราะน้ำยามีเพียงพอแต่สมมุติถ้าเกิดผู้ติดเชื้อติดจริง
แล้วโรงพยาบาลนั้นไม่มีเตียงเพียงพอมันเป็นเรื่องของการประสาน
แล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสนามถูกไหมทีนี้เขาจะมีการคุยกันคุณ
เขาคงมีการคุยกันแหละสาธารณสุขเอ่ยสมาคมโรงพยาบาลเอกชน
เอ่ยสปสชเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่าย
เพราะบางคนก็ไปโจมตีหรือว่าสปสชไม่จ่ายให้โรงพยาบาลเอกชน
คนที่ติดโควิดสิบเก้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลไหนก็ตาม
รับการรักษาฟรีแม้แต่โรงพยาบาลเอกชน
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคก็บอกว่า
สอบคอมีทางออกสามแนวทางก็คือ
การขยายศักยภาพเตียงในกรุงเทพ
สามารถขยายเตียงได้กว่า ห้าพัน เตียงแล้วนะในพื้นที่กรุงเทพนะครับ
แล้วก็ยังเพิ่มการรักษาในโรงแรมที่มีห้องว่าง
ให้เป็นฮอสพิเทลฮอสพิเทลย่อมาจาก
Hospital โรงพยาบาล กับ Hotel เลยเป็น Hospitel บวกกับ Hotel
จัดโรงแรมให้เป็นโรงพยาบาล
แล้วก็แนวทางที่สามคือจัดโรงพยาบาลสนาม
ในพื้นที่โรงพยาบาลบางขุนเทียนแล้วก็ในพื้นที่บางกอกอารีน่าด้วย
นี่คือความพยายามในการเพิ่มเตียง
ในการรับการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รองรับกันไว้ก่อนนะคุณนะนะฮะ
ไปดูทางนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนบ้างนะครับ
ค่ะนายแพทย์เฉลิมหานพาณิชย์เนี่ยนะคะก็เปิดเผยค่ะ
บอกว่าทางโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมีข้อตกลงมาตั้งแต่ปีหกสามแล้วนะ
ว่าถ้าเกิดว่าผู้ป่วยตรวจโควิดที่โรงพยาบาลไหน
แล้วพบว่าติดเชื้อโรงพยาบาลนั้นจะต้องรับเป็นผู้ป่วยใน
แต่ตอนนี้พอมันมีการระบาดมากขึ้นพบผู้ป่วยมากขึ้น

ทีนี้ค่ะทางนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนก็เลยแจ้งมายังรัฐบาล
เลยมีการแก้ปัญหาด้วยการเปิดโรงพยาบาลสนามมากขึ้น
ส่วนเรื่องของน้ำยาตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่ตอนแรกข่าวมันออกมาว่ามีไม่พอมีไม่พอ
ตอนนี้นายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนยืนยันนะคะ
บอกว่ามีเพียงพอสามารถตรวจโรคได้เนี่ยสองหมื่นคนต่อวันเลยนะ
แม้ว่าจะเจอกับสายพันธุ์อังกฤษที่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเฉลี่ย
วันละห้าร้อยคนก็ตามแล้วก็ย้ำด้วยนะคะ
บอกว่าที่โรงพยาบาลเอกชนไม่ได้รับตรวจรักษา
ไม่ได้เกี่ยวกับการเบิกค่าใช้จ่ายที่รัฐ
ให้ค่าใช้จ่ายล่าช้าแต่อย่างใด
แสดงว่าก็ตัดประเด็นไปนะเรื่องเกี่ยวกับน้ำยาหมด

แล้วเรื่องเกี่ยวกับการเบิกจ่ายงบประมาณจากรัฐล่าช้า

แต่เรื่องเตียงโรงพยาบาลไม่มีเพียงพออันนี้เป็นเรื่องจริง
ใช่ฮะก็แก้ปัญหากันไปอยู่
สำหรับเรื่องของการรองรับ

แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด เมษายนเนี่ย
จะมีการเปิดโรงพยาบาลสนามนะที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ที่นี่แต่ก่อนนั้นที่มีการประบาดก็เคยเปิดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ
คราวนี้ก็เปิดอีกรอบหนึ่งที่นี่ก็อำนวยความสะดวกได้เป็นอย่างดีแหละฮะ
มีเตียงรองรับผู้ติดเชื้อโควิด สี่ร้อยเจ็ดสิบ เตียงนะครับ
เขาก็มีการเริ่มแถลงกันแล้วแล้วก็เตรียมพร้อม

ส่วนที่เชียงใหม่ก็เช่นเดียวกัน เชียงใหม่
ก็ได้รับห้องโถงนิทัศกาลในศูนย์การประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบ
พระชนมพรรษาให้เป็นโรงพยาบาลสนามแบบนี้นะคะ ครับ
มีเตียงรองรับสองร้อยห้าสิบสองเตียงค่ะ
สามารถเพิ่มได้อีกถึงห้าร้อยเตียง
ถ้าหากว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ย
รวมแล้วสามารถรองรับที่สูงสุดถึง หนึ่งพัน เตียงค่ะ
รองรับผู้ติดเชื้อที่มีอาการไม่รุนแรง
และส่งต่อมาจากโรงพยาบาลต่างเพื่อรักษานะคะ
แล้วก็เป็นการเคลียร์เตียงให้กับโรงพยาบาลรับผู้ป่วยรายใหม่ให้ได้ด้วย
ใช่นะครับอันนั้นในส่วนของโรงพยาบาลสนามที่เชียงใหม่นะฮะ
ดูที่ชนบุรีนะก็มีการเตรียมพื้นที่ศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยา
และรักษาฝั่งเกล็ดแก้วอำเภอสัตหีบนะฮะ
เป็นโรงพยาบาลสนามมี สี่ อาคารรองรับผู้ติดเชื้อได้ถึง สามร้อยยี่สิบ เตียง
เป็นหนึ่งในสามของโรงพยาบาลทหารกองทัพเรืออีกสองแห่ง
ก็คือที่ค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้ามี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เตียง
แล้วก็ที่สนามฝึกกองทัพเรือบ้านจันทะเขลมมี สองร้อยสามสิบสอง เตียง
รวมทั้งสามแห่งของในส่วนของกองทัพเรือเนี่ยนะฮะ
ก็มีทั้งสิ้นเจ็ดร้อยยี่สิบหกเตียงนะครับ
อันนี้ก็รองรับสำหรับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่อาจจะไม่มีอาการนะครับ
แต่ถ้ามีอาการหนักเนี่ยก็ต้องเข้าห้องควบคุมเชื้อ ห้อง เอ่อห้อง ความดันลบนะ ห้องแยกโรคอะไรเนี่ยนะครับ ใช่ความ ดันลบ ความดันลบใช่ค่ะอืม
ก็กลับมาเข้มงวดกันอีกครั้ง ก็ต้องทำงานกันอย่างเข้มแข็งกันอีกครั้งหนึ่ง ใช่ ใช่ครับ
มาดูเรื่องที่กำลังเข้มข้นด้วยเหมือนกัน
หลายคนหลายฝ่ายจับจ้องรอคอยถึงความเคลื่อนไหวของกลุ่มคลัสเตอร์จากสถานบันเทิง
ที่คุณสุดสกุลบอกไปแล้วว่าตอนนี้ก็กระจายกันไปหลายจังหวัด
แล้วก็ติดเชื้อกันไปหลายคนเนี่ยนะคะ
มาดูหนึ่งในตัวละครที่ถูกพูดถึงกันเยอะหน่อยคือฟ้าใส
ซึ่งเธอได้โพสต์เอาไว้อย่างที่คุณผู้ชมเห็น
นี่ข้อความก็ค่อนข้างเจ็บปวดอยู่เหมือนกันนะคะ
บอกว่าเสียแพงก็กินดีอยู่ดีรักษาฟรี
ห้องนอนสามคนไม่อยากอยู่ร่วม

เพื่อนเราโดนมาโรคนี้ใครจะอยากอยู่รวมกันแล้วเมื่อไหร่จะหาย
ก็เป็นข้อความเหมือนเหน็บนิดหนึ่งแล้วก็มีติดแฮชแท็กนะคะ
โควิดประเทศไทยไหนบอกเป็นการรักษาฟรี

ค่ะแล้วก็ยังมีแฮชแท็กตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะ
บอกว่าขอบคุณรัฐมนตรียอมจ่ายสิบวันเกือบแสนเอง
จะได้เก็บภาษีพวกหนูไว้ซื้อเรือดำน้ำเถอะค่ะ
ยอมคุณแล้วภาพนี้โพสต์บนโซเชียลมีเดียนะคะพร้อมกับข้อความ
ภาพที่เห็นก็จะเป็นรูปอาหารและยาบนเตียงผู้ป่วย
แต่สุดท้ายโพสต์นี้ก็ถูกลบออกไปนะคะ
นอกจากนั้นยังมีโพสต์อัปเดตอาการต่างด้วย
อย่างเช่นเธอบอกว่าเห็นเพื่อนพี่หลายคนเครียดว่าติดหรือยัง
เราเลยชิงเป็นก่อนตัดปัญหาไม่อยากเครียด
รอดมาสองรอบรอบนี้ไม่รอดจ้า
ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นห่วงมาให้กำลังใจ
ถามถ่ายอาการตลอดเวลาพร้อมซัพพอร์ตฟ้าตลอดเวลา

พร้อมทั้งอัปเดตอาการนะคะบอกว่าตอนนี้อาการเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ปอดปกติดีผลเลือดปกติดีไข้ไม่มีกินข้าวเก่ง

นิสัยเหมือนเดิมไม่ได้ดีขึ้นตามอาการเลย
นี่อ่านตามโพสต์ของเธอนะคะ
และล่าสุดเนี่ยโพสต์ว่าใกล้ได้กลับบ้านแล้วนะ
อีกไม่กี่วันคิดถึงเตียงคิดถึงตุ๊กตาเน่าคิดถึงลูกหมา
อันนี้คือโพสต์ของฟ้าใสพัทรปภา
ตอนที่เป็นข่าวตอนนู้นสรุปคือไม่ใช่
มีชื่อภาษาอังกฤษกับชื่อภาษาไทย

แล้วเธอก็ก๊อปข้อความเดียวกันรูปเดียวกันเนี่ยโพสต์ในฟ้าใสแสนดีด้วย
ข้อความก็คือว่าข่าวที่ออกไปทั้งหมดเกี่ยวกับเธอเนี่ย
ไม่ค่อยถูกต้องตรงตามข้อมูลที่เป็นจริง

แล้วก็ชี้แจงด้วยว่าคนที่ชื่อฟ้าใสเนี่ยไม่ได้มีเธอคนเดียวนะคะ
เธอก็ไม่ได้รับของเยี่ยมหรือแบรนด์เนมอะไรเลย
รวมทั้งประเด็นเรื่องรูปเปิดหน้าอกในโรงพยาบาล
มันมีรูปหนึ่งเอ๊ะทำไมถ่ายในโรงพยาบาลต้องเซ็กซี่ขนาดนั้น
ที่ดึงเสื้อโรงพยาบาลมารูปนี้แล้วก็เห็นเนินอกข้างนึง
เธอบอกเลยว่านี่ไม่ใช่เธออย่ามาใส่ร้ายกันนะคะ
รวมถึงฝากถึงนักข่าวด้วยนะคะบอกว่า
อย่าเขียนข่าวให้คนเข้าใจเธอผิดอย่าโยงกับคนอื่น
เพราะว่าตอนนี้ตัวเธอและคนในครอบครัวก็เครียดมากแล้ว
คือที่หลายคนเข้าไปสนใจกรณีของฟ้าสายคนนี้นะฮะ
เพราะมันเป็นข่าวออกมานะฮะว่าเป็นตัวท็อปหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ
คนก็เลยสนใจตอนที่เธอรักษาตัวอยู่เนี่ยนะครับ
บอกว่าพอติดโควิดโควิดระบาดรอบล่าสุดเนี่ยนะคะ
ต้องถูกสั่งปิดทั้งที่เพิ่งกลับมาเปิดได้ไม่กี่เดือนเอง
คุณจำได้ไหมช่วงปีใหม่ช่วงแบบธันวามกราตอนนั้นก็ปิดไปรอบนึง
ทีนี้พอกลับมาจะเปิดเอาจะถึงช่วงสงกรานมามีโควิดระบาดหนักอีก
ที่ปิดให้บริการกับลูกค้าแต่ละคืน
คืออธิบายเลยนะว่าเวลามันจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
ก็ต้องมีการจ้างวงดนตรีที่มีนักดนตรีประมาณ แปดถึงสิบ คนคืนละสองวง
ค่าจ้างเนี่ยวงละ แปดพัน บาท คืนละสองวงคูณเข้าไปก็ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
ยังมีค่าจ้างดีเจ สองพัน บาท ค่าจ้าง เอ็ม ซี สองพัน บาท
แดนเซอร์สี่คนแดนเซอร์ก็มีเงินเดือนนะ หมื่นแปดถึงสองหมื่น
มีค่าจ้างโคโรกราฟสอนโชว์คือแต่ละโชว์เนี่ย
เขาจะต้องมีเหมือนกับโคโรกราฟเป็นครูสอนโชว์ค่ะ
เดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท เจ้าหน้าที่ด้านเสียง
เจ้าหน้าที่ด้านเสียงก็ สามหมื่น บาทต่อเดือน
ยังมีผู้ช่วยซาวคือผู้ช่วยดูแลเรื่องเสียง

รวมถึงการแสดงโชว์แต่ละคืน
มีค่าพริตตี้ค่าอุปกรณ์ค่าชุดร่วมแสนนะคะ
รวมถึงค่าจัดงานปาร์ตี้สัปดาห์ละครั้ง
ใช้ค่าใช้จ่ายเนี่ยสองแสนบาท ครับ
อันนี้เขาก็เอามาแจกแจงให้ดูเนี่ยนะคะ
ว่าจริงมันมีปริมาณเงินที่มันต้องหมุนเวียนเท่าไหร่
ถูกนะคะก็ต้องยอมรับแหละว่าหลายกิจการ
รวมถึงสถานบันเทิงได้รับผลกระทบนะคะ
ก็เลยมาชี้แจงดูว่าเสียหายหลายแสนจริงหรือเปล่านะ

คือแบบมีแท็กแบบมีแท็กแปลว่ายังไง
คือสวยปานกลางสวยปานกลางค่าตัวต่อคืนคือ สองพัน บาท
บวกค่าดริ้งดริ้งละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อันนี้คือแบบแรกนะสวยปานกลางนะคะ
แบบที่สองคือแบบไม่มีแท็กคือสวยมาก
สวยมากเนี่ยเข้ามาเก็บค่าดริ้งอย่างเดียวค่ะ
จะได้ดริ้งละสามร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าไม่มีค่าตัวต่อคืน
ส่วนอย่าง น้องฟ้าใสเนี่ยนะคะที่พูดถึงเนี่ย
ก็เป็นแบบเก็บดริ้งเก็บดิ้งก็คือหน้าสวยนะคะ
สวยมากนั่นเองแบบไม่มีแท็กนะคะ
เก็บดริ้งต่อคืนเนี่ยรวมแล้วได้มากกว่าการรับค่าตัวอีก
บางคืนเนี่ยคุณผู้ชมได้ถึงสองร้อยดริ้ง
คร่าวคืนนึงก็เจ็ดหมื่นบาทแล้ว

ยังไม่พูดถึงสุขภาพนะอันนี้คนละประเด็นเลยนะ

แล้วบอกเลยว่า เจ็ดหมื่น ยังไม่รวมทิปพิเศษอีก
บางคนบางคืนมีรายได้ถึงสองแสนบาท
อันนี้เล่าให้ฟังไม่ได้ให้มาตื่นเต้นตื่นตากับรายได้นะคะ
ให้เข้าสู่วงการนะคะเชื่อว่าทุกอาชีพมีคุณค่าหมด
เพียงแต่ว่าบางอาชีพอาจจะเหมาะหรือไม่เหมาะกับใคร

คือที่เขามาแจกแจงราคาหรือว่ารายได้หรือค่าใช้จ่ายต่างเนี่ย
คือมุมนึงมันก็มองว่าอันนั้นมันเป็นส่วนที่
จริงผู้ประกอบการเขาจะได้จะมีเงินหมุนเวียนในแต่ละคืน

อันนี้มุมหนึ่งนะส่วนอีกมุมหนึ่งคือมุมคนที่เขาทำงานในตำแหน่งต่างเนี่ย
ความจริงเขาต้องรายได้เขาจะต้องได้รายได้ต่อคืนเดือนละเท่านี้เท่านี้คืนละเท่านี้เท่านี้
แต่ตอนนี้มันหายไปก็แปลว่ากลุ่มคนตัวเล็กพวกนั้นเขาก็ขาดรายได้
คือทุกคนเดือดร้อนจากสถานการณ์นี้กันทั้งนั้น
แต่ผมว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยความปลอดภัยของทุกคน
เพราะว่าในเมื่อมันเป็นแหล่งที่แพร่กระจายโรคโควิด
และอย่างคลิปที่ได้ชมเมื่อสักครู่เนี่ย
สาวที่เขาเป็นน้องที่มาสร้างความสนุกสนานให้
แต่ละคนเขาต้องมารับดริ้งเนี่ยเห็นไหมคะ

แก้วอันเดียวกัน ไม่รู้ว่าจะเป็นแก้วเดียวกัน
คลิปนี้ไงที่คุณชูวิทย์เอามาให้นักข่าวได้ดู

ถ้าเป็นแบบนี้มันจะไม่ติดโควิดได้ยังไง

แม้มันจะเป็นเหมือนคลิปเก่าก็ตามนะฮะ
แต่ว่ารักษณะการทำงานภายในสถานที่ตรงนี้

คุณผู้ชมผมพาไปดูคลัสเตอร์อื่นดีกว่า

คือเขาบอกว่าบางคนไม่ได้ไปเที่ยวผับ

แค่ไปนั่งดูลิเกก็เสี่ยงเหมือนกัน

มีลิเกติดโควิดสิบเก้านะครับ
ทีนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันแล้วครับ
หลังจากที่มีการพบเชื้อโควิดสิบเก้าระลอกใหม่
รายที่เจ็ดของนครสวรรค์เป็นลิเกชื่อดังของจังหวัดนะครับ
มีไทม์ไลน์ไปแสดงยังสถานที่ต่าง
ในจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียง
ทีนี้ส่งผลต่อคณะลิเกอีกหลายคณะนะคุณนะ
ใช่ค่ะคือก็โดนเหมารวมไปนั่นแหละ

บางทีเขาจองคิวกันมาแบบยาวแล้ว
จองคิวกันข้ามเดือนยี่สิบกว่างานถูกยกเลิกไปก็มีเหมือนกัน

ใช่ค่ะเพราะว่าในแวดวงลิเกเนี่ยนะ

มันจะต้องมีการเรียกตัวเหมือนกับเรียกทีมเสริม

บอกว่าแม้ว่าคณะนี้ไม่มีผู้ติดเชื้อ
แต่ถ้าสมมุติเกิดว่าไปเอาตัวเสริมจากคณะอื่นมา
จะเคยไปร่วมงานกับคณะที่เคยมีผู้ติดเชื้อหรือเปล่า
ก็เนี่ยมันก็เลยส่งผลกระทบกันไปหมด
อย่างผู้จัดการคณะลิเกภัยศาลเพียรศิลป์

บอกบอกว่าคณะในคณะที่นักแสดงแล้วก็ทีมงานร่วมๆห้าสิบชีวิตเนี่ยมาเจอข่าว

ก็โดนเจ้าภาพยกเลิกไปยี่สิบกว่างาน
แต่เข้าใจแหละเข้าใจสถานการณ์ดีเห็นใจเพื่อนร่วมอาชีพ
แม้ว่าจะโดนยกเลิกงานไปบ้าง
เราก็ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไป
ไม่เลิกอาชีพลิเกที่ยึดมาตั้งแต่รุ่นพ่อ

พาไปที่อุทัยธานีกันบ้างค่ะ
อุทัยธานีเนี่ยนะคะก็มีผู้ติดเชื้อห้าราย
เกี่ยวข้องกับคณะลิเกนครสวรรค์
ผู้ติดเชื้อห้ารายไม่แสดงอาการเลย

เขาแยกรายละเอียดว่าอยู่บ้านเดียวกันในอำเภอหนองฉาง
ค่ะรายแรกนี้นะคะเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบสอง ปี

ส่วนรายที่สองเป็นชายอายุหกสิบสามปี

รายที่สามเป็นหญิงอายุห้าสิบหกปี
เป็นภรรยาของผู้ติดเชื้อรายที่สอง
ส่วนรายที่สามเป็นชายอายุสามสิบปี
ทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมเสียงประจำคณะ
และรายที่ห้าเป็นเด็กหญิงอายุแค่เจ็ดปีเท่านั้น
เป็นลูกชายของผู้ที่ติดเชื้อรายแรกกับรายที่สี่
ก็เรียกว่าเหมือนเป็นคนในครอบครัวคนใกล้ชิดกันนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมกลุ่มเสี่ยงผู้ร่วมงานบวชที่วัด สังกัด รัตนคีรี
เข้าร่วมงานเลี้ยงเย็นวันที่ห้าเมษายนโซนหน้าเวที
แล้วก็ร่วมงานแห่นาคเช้าวันที่หกเมษา
รวมถึงผู้ที่ไปร้านอาหาร แปดสิบเก้า อุทัยธานี
ช่วงประมาณสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่ง

ก็ต้องรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ต้องเฝ้าสังเกตอาการตัวเอง สิบสี่ วัน
ช่วงนี้ข่าวมันแบบมันเยอะมากจริงนะคุณผู้ชม
บางทีพอแบบนั่งดูข่าวเองหรือเรารายงานข่าวเอง
บางทีแบบก็เครียดเหมือนกันคุณผู้ชมตั้งสติให้ดีเออ
แล้วก็เสพข่าวสารเชื่อจากแหล่งที่เชื่อถือได้
อย่าเพิ่งไปดูข้อความที่แชร์กันจากไลน์แล้วก็แบบจะแตกตื่นกันไปหมด
ใช่ค่ะคือทุกวงการจริงตอนนี้ก็ลามก็ระบาดกันไป
วงการสื่ออย่างเราเราก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันนะ
ระวังตัวเองป้องกันตัวเองด้วยนะครับ